ช่วงเกษตรทำเงินเราจะพาไปฟังเทศ
ไม่ใช่ ไปสวนมะขามเทศ อะไร ไปสวนมะขามเทศ
ต้องเอาตลปัดไปไหมล่ะไม่ต้อง
ตั้งใจนะเตรียมไปดูว่าเขาทำยังไงถึงมีรายได้เป็นแสนไปติดตามกันเลยเลยค่ะ
นี่คือรอยยิ้มของเกษตรกรที่ได้เปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาปลูกมะขามเทศแท
เพราะในทุกปีจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สามเดือน
และก็สร้างรายได้หลักแสนเลยทีเดียว
ที่นี่คือสวนมะขามเทศสวนพอใจของคุณอุไรวันกองเศษค่ะ
อยู่ที่ตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมีมะขามเทศหนึ่งร้อยห้าสิบต้นบนเนื้อที่หกไร่
ก่อนจะเป็นสวนมะขามเทศที่นี่ก็เป็นพื้นที่ดินเข็มค่ะ
เพราะปลูกอะไรไม่ได้เลย
แล้วคุณอุไรวันจึงทดลองนำกิ่งพันธุ์มะขามเทศ
มาจากอำเภอโนนไทยมาปลูกเป็นครั้งแรกในพื้นที่อำเภอคง
และการทดลองปลูกครั้งแรกก็เห็นผลเลยล่ะค่ะ
ซึ่งมะขามเทศนนไทยก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอนนไทยเลยนะคะ
เพราะปลูกได้ดีในพื้นที่ดินเข็มและน้ำกร่อย
จนให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
ฝักใหญ่เนื้อกรอบหวานมันแตกต่างจากพื้นที่อื่นค่ะ
ปลูกต้นจะเห็นผลก็อยู่ที่การเลือกดินได้อย่างเหมาะสมนี่เอง
คุณอุไรวันคะมีวิธีการดูแลต้นมะขามเทศยังไง
ให้ฝักใหญ่หวานมันน่ากินแบบนี้คะเนี่ย
ของเรามันเป็นมันมีน้ำสม่ำเสมอนะคะ
มีน้ำสม่ำเสมอแล้วก็เราดูแลของคือเราเอาความข้อพิพาทของปีที่แล้ว
มาดูแลของปีนี้ให้ให้ทัน
เช่นแมลงวันทองเนี่ยเราต้องเอาอยู่
ส่วนมะขามเทศสวนพอใจ
ยังใช้ปุ๋ยชีวภาพที่ประกอบด้วยสับปะรดและกากน้ำตาลหมัก
ตามสูตรที่คุณอุไรวันได้คิดขึ้นมาเอง
จากนั้นก็จะนำไปรดต้นมะขามเทศอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ในระยะเวลาสามเดือนที่เก็บขายได้ก็คือ
เดือนมกราคมกุมภาพันธ์และมีนาคม
ผลผลิตที่เก็บได้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน
ในหนึ่งวันจะเก็บมะขามเทศขายได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม
จะแบ่งขายขนาดอย่างฝักใหญ่จะขายกิโลกรัมละแปดสิบบาท
ส่วนฝักจัมโบจะขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
นี่เป็นราคาหน้าสวนที่ขายให้พ่อค้าคนกลางไปขายต่อนะคะ
ภายหนึ่งวันของคุณอุไรวันก็จะมีรายได้เฉลี่ยถึงวันละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยล่ะค่ะ
เป็นช่วงเวลาสามเดือนที่สร้างรายได้หลักแสนให้ครอบครัวเลยนะคะคุณอุไรวัน